ช่วงของตลอดกินเดี๋ยวจะพาไปกินก๋วยเตี๋ยว

อุ้ยนิวนาวเฮียชาม

โอ้โหไม่ใช่เปรี้ยแปะอย่างนี้

เพลี้ยก๋วยเตี๋ยวเพลี้ยครับคุณผู้ชมครับ
เดี๋ยวจะพาไปปักหมุดกันก่อนว่ามันอยู่ที่ไหน
ไปเลยอยู่ที่จังหวัดบุรีรำนี่ที่นี่ก๋วยเตี๋ยวเพลี้ย คำว่าเพลี้ยของเขาก็คือก๋วยเตี๋ยว อะไรอะ
วัวอ่อนมันเป็นภาษาของเขา ซึ่งมันมีรสชาติอร่อยเจ้มจ้นขนาดไหนมา

กันเลย ตอนนี้ดิฉันเพลียคุณแล้วแหละ โอ้โ กว่าจะได้รู้ว่ามันคืออะไรนี่
หน้าตามันเป็นแบบนี้ก๋วยเตี๋ยวเพลี้ย

ซึ่งดูไปแล้วก็คล้ายกับก๋วยเตี๋ยวเรือ
ซึ่งก็คล้ายกับก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะ

เห็นแล้วเนี่ยมันก็เป็นอีกหนึ่งเมนูเด็ดของร้าน

ซึ่งก็เป็นเจ้าแรกแล้วก็เจ้าเดียวของ

เขาบอกว่าเจ้าของร้านเนี่ยได้แรงบันดาลใจมาจาก
ญาติญาติที่ขายก๋วยเตี๋ยวมาที่จังหวัดพิศนุโลกก็

จึงเปิดร้านขายเมนูนี้มาเกือบสามปีแล้ว

ไม่ขาดสายเลยทีเดียวครับ ก็ดีค่ะเพราะว่าแปลกเขา มันเป็นอะไรที่แบบแปลกเขาคือเขาไม่เคยทานของขมคู่กับก๋วยเตี๋ยวอย่างนี้ค่ะ
ของเราเพราะว่าเขาว่ามันรสชาติแปลกดีแล้วก็อร่อยอย่างนี้ค่ะ เรียกก๋วยเตี๋ยวเพี้ยค่ะ ก๋วยเตี๋ยว ขี้อ่อนวัวค่ะ ก๋วยเตี๋ยวขี้อ่อนวัวนะคุณ
วัวนะจ๊ะ น้ำจิ้ม มีน้ำจิ้มให้ด้วยผมเห็น อันนี้หรือเปล่าเนี่ย

ทานเหมือนกันเนอะรสชาติจะเป็นยังไง

อ่อน เจ้มจน ดูมันเข้มข้น คล้ายก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเนอะ
คล้ายกันดำสนิทมาเลยทีเดียว
ก็บอกว่าเคล็ดลับความอร่อยของก๋วยเตี๋ยวขี้ออดวัวเนี่ยนะครับ
ก็อยู่ที่เพลี้ยก็คือขี้อ่อนวัว
ซึ่งคนอีสานนิยมนำมาใส่ในลาบเพื่อเพิ่มความขมนั่นเองครับ

ลักษณะคล้ายอย่างนั้นเนี่ยเห็นไหมลาดลงไปเนี่ย
หรือบางคนก็มาจิ้มก็ได้แล้วแต่ความชอบนะครับ
ลาดลงไปในก๋วยเตี๋ยวแล้วก็เนี่ยเขาบอกว่า
เมื่อนำเพลี้ยมาต้มให้สุกเพื่อดับกลิ่นคาว
จากนั้นก็เทเพลี้ยลงไปใส่ในกระปุกไว้
เมื่อลูกค้าสั่งก๋วยเตี๋ยวน้ำเพลี้ยเนี่ยนะครับ

สักครู่นี้แหละคือน้ำเพลี้ยที่ต้มสุกแล้ว
แล้วก็ตักมาเสิร์ฟแยกแล้วค่อยลาดลงไป

โดยมีผักชีโหระพาพริกสดและกะปิ
บริการฟรีให้กับลูกค้าอีกด้วย
เป็นการมีผักที่ว่าไว้กินแกล้มประมาณนี้
อันนี้คือน้ำเพลียที่ต้มสุกแล้วนะคะ
ก็ลักษณะคล้ายดีแหละดิฉันว่า

แล้วก็เอาไว้ผสมกับพวกก้อยหรือลาบอะไรแบบนี้
ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูน่าสนใจค่ะ
คล้ายกับน้ำตกอย่างที่เราบอกแหละ